บุรีรามยูเนเต็ดครับกลับมาแข่งขันอีกครั้งในรอบหกเดือน
แล้วก็เอาชนะสุพรรณบุรีแบบหืดจับนะครับ
นัดที่เจ็ดของฤดูกาลแต่ว่าเป็นเกมนัดที่ห้าในซีซั่นนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
เนื่องจากมีนักกีฬาติดโควิดสิบเก้าต้องหยุดพักการแข่งขันเพื่อกักตัวสิบสี่วัน
กลับมาครับอันดับตกไปอยู่ที่สิบสองก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี
นี่เป็นจังหวะประตูขึ้นนำครับนาทีสิบห้าสุปโชคสารชาตินะครับ
ลุยถึงเส้นหลังแล้วก็ตัดเข้ามาสุดท้ายบอลมาจบที่จินี่คันยุคมิดฟิล
ชาวอิสราเอลตัวใหม่ยิงเข้าไปครับ
ไปเหนียวแพทิกไรเชลจังหวัดขึ้นหมดและเป็นจุดโทษของทางสุพรรณบุรี
แต่ฟิลิเป้นะครับยิงไปติดเซฟของทางศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
แล้วฟิลิเป้ตามซ้ำเนี่ยถูกรัตนากรใหม่คามิล้มตัวสกัด
แล้วก็ให้เป็นลูกล้ำหน้าจากจังหวะที่รัตนากรนั้นพุ่งเข้าไปสไลด์แล้วบอลไปโดนขาฟิลิปเป้
ก่อนจะไปถึงรัชนาธนะครับเลยกลายเป็นลูกลำหน้าไป
จบเกมครับบุรีรำชนะ หนึ่งศูนย์ เพียงพอเก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเอ็ด
ส่วนสุพรรณบุรีนั้นมีสิบคะแนนหล่นมาอยู่อันดับเก้าครับ
อีกคู่ไปดูตราดครับอันดับสิบหกพบกับการท่าเรืออันดับเจ็ดที่มีการแต่งตั้ง
โค้ชอู๊ดสารวุฒิปรีพันธ์ประเดิมคุมทีม

ครึ่งแรกเสมอหนึ่งหนึ่งครับสิงห์เจ้าท่าออกนำก่อน
หนึ่งศูนย์จากเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนาทีสามสิบสาม
แต่ว่าตราดตีเสมอนาทีสามสิบเก้า
จากการหลุดเข้าไปยิงของศรีโชคพาโส
จากนั้นครึ่งหลังก็ยังคงเข้มข้นนะครับนาทีสี่สิบเจ็ด
ท่าเรือนำอีกครั้ง สองหนึ่ง จากการยิงของนิติพงษ์เสลานนท์ครับ
แบ็คขวานะครับตัดเข้าในเติมขึ้นมาครับ
จังหวะเกมบุกแล้วก็ทำประตูได้ เจ้าถิ่นตีเสมอสองสองครับ
ออกมาลูกนี้ไม่เจอบอลของรัตนัยแล้วก็เป็นทางมุสตาฟาอาซาซอยครับ
มงเข้าไปจากจังหวะลูกเตะมุม และนาทีสุดท้ายกัน
ท่าเรือพวกเขาได้ประตูครับธนาศิษริพลา
ตัวสำรองยิงไกลครับเสียบเสาเข้าไปบอลไม่โดนใครเลยนะครับ
สิงห์เจ้าท่าบุกชนะ สามสอง เก็บเพิ่มเป็น สิบสาม คะแนน
ขึ้นมาอยู่ที่สองชั่วคราวตามหลังจากฝูงแบงคอกสองแต้ม
ผลอีกสองคู่เมืองทองชนะราบุรีไปสองหนึ่ง
แล้วก็โปรลิสเทโรครับ แพ้ให้กับชมบุรีไปหนึ่งประตูต่อสอง
ชมบุรีชนะเกมเยือนครั้งแรกในระดูการนี้ ไปดูฟุตซอลไทยลีกกันบ้าง
นัดที่ สิบสาม ส่งท้ายเล็กแรกที่บางกอกอารีนา พี ที ที บูเวฟชลบุรีครับ
จ่าฝูงเฉินชนะสิงห์สมุทรสาคร สามสอง ฉลามพลังเพลิงนั้นนำก่อน สองศูนย์ จาก
ปานัทกิติพานุวงศ์นาทีที่สิบแล้วก็นัทธุหมัจจรานาทียี่สิบห้า
แต่ว่าทีมสิงห์มหาชัยก็ไม่ยอมนะครับ พวกเขามาได้สองประตูรวดเหมือนกัน
ทำให้เกมสนุกขึ้นจากสารวุฒิพลาพึกครับ
ดึงซ้ายทีขวาทีแล้วก็ยิงนาทียี่สิบห้า แล้วชลบุรีก็มาพลาดง่ายๆนะครับ
พยายามจะเลี้ยงตัด เจอขโมยบอลไปเลยครับ
แล้วก็จบที่ธนาทิพย์แสงสังครับยี่สิบเจ็ดนะครับ
นาทีที่ยิงเข้าไป สองสอง มาท้ายเกมอีกแล้วครับ
นาทีสามสิบหกจิรวัตรสอนวิเชียนมากดประตูชัยครับ
เกษมบัณฑิตครับแพ้ให้กับแบงคอก บี ที เอส หนึ่งต่อสอง บางกอกซิตี้เอาชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปสามต่อหนึ่ง
ตารางคะแนนครับชมบุรีเป็นแชมป์เล็กแรกนะครับสามสิบหกแต้มท่าเรือ
แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับมี ยี่สิบแปด คะแนนก็ต้องดูว่าเดี๋ยวชนะเนี่ยจะกลับมาแต้มไล่จี้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับที่สามเป็นห้องเย็นท่าข้ามที่สี่เป็น Cat เอฟ ซี ที่ห้า Bangkok บี ที เอส โปรแกรมวันนี้ครับตอนเที่ยงสุราษฎร์เจอราชนาวีถ่ายทอดทาง Facebook ไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ YouTube ไทยรัฐบ่ายสามห้องเย็นท่าข้ามเจอการท่าเรือนะครับเป็นคู่เอกเลยถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง Facebook ไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ YouTube ของไทยรัฐหกโมงเย็นมี Cat เอฟ ซี เจอกับ